คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวคลิปเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นสาว
สองคนตบกันโอ้โหนัวมากที่ปั๊มน้ำมันที่ชายภูมิ
พ่อค้าแม่ค้าไปห้ามก็ไม่ฟังสาเหตุยังไม่ทราบ
แต่เบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขม่นกัน
แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้ชายหรือเปล่า

นี่ฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เพจคนล่าข่าวชายภูมิโพสต์
บอกว่าเนี่ยนะสองสาวตบสนั่นปั๊มเลย
อยู่ที่บ้านห้วยชันตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองชายภูมิครับ
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะเพราะเป็นเยาวชน
ในคลิปเนี่ยจะมีกลุ่มเด็กผู้หญิงและผู้ชาย
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะครับรวมกันสักเจ็ดแปดคน
แล้วก็มีสองคนตบตีกันอยู่เพื่อนไม่ได้ห้ามเลยนะ
จุดนั้นอยู่หน้าปั๊มคนเห็นเหตุการณ์เยอะ
จะเห็นว่ามีแม่ค้าไปห้ามแล้วก็ตามแต่ว่าน้องก็ไม่หยุดตบกันนะครับ
นอกจากนี้ก็มีภาพวงจรปิดของปั๊มด้วยเนี่ยฮะอีกมุมหนึ่งเห็นไหม

ก็เหตุการณ์ให้เห็นตั้งแต่กลุ่มเด็กเหล่านี้
ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่มต้นครับ
เข้ามาเหมือนพูดคุยกันอะไรบางอย่างก่อนที่จะลงมือตบกัน
แล้วล่าสุดก็ไม่ได้มีฝ่ายไหนไปแจ้งความใดนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุแน่นอนว่ามีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนนะฮะ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าปั๊ม
ก็ไปช่วยห้ามปรามแล้วบอกว่าเด็กสองกลุ่มนี้อายุสิบห้า
บอกว่าสองกลุ่มนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน
โดยกลุ่มที่มาหาเรื่องอ้างว่าก็หมั่นไส้
ก็หมั่นไส้หลังจากที่ไปเจอกันที่น้ำตกแห่งหนึ่ง
น้ำตกตาดโดนนะฮะก็เลยไปดักเพื่อพูดคุยกัน
ก่อนที่จะลงมือตบกันตามที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ซึ่งคลิปนี้พอเผยแพร่ไปทำให้โลกโซเชียลโอ้โห

เด็กเยาวชนสมัยนี้ไม่อยากให้ตัดสิน
ด้วยการใช้กำลังตบตีกันแบบนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม
เช่นเดียวกันกับคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือพ่อค้าแม่ค้า
ก็บอกนะฮะว่าถ้าพ่อแม่รู้เรื่องคงไม่สบายใจ
และยิ่งอยู่ในที่สาธารณะด้วยคงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี

ก่อนที่จะลงมืออะไรกันไปแบบนี้นะครับ